ไปดูคลิปอุทาหรณ์ของเด็กแว้นกันหน่อยนะฮะ
อยากโชว์เท่โชว์กลางจะขับยกล้อโชว์เขา
สุดท้ายทั้งเจ็บทั้งอายไปดูฮะ
นี่ครับ อายไหมล่ะ โถ ท่าเลยจ้ะ

นี่แหละครับเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของ

สามารถเก็บภาพอันนี้ได้วัยรุ่นสองคนนี้

เป็นโรงเรียนนครนายกวิทยาคมเทศบาล
เมืองนครนายกก็ขี่มาด้วยความเร็วครับ
แหมผ่านหน้าโรงเรียนสาวผมสั้นยืนอยู่
ยกล้อโชว์ซะเลยนะฮะแต่ภาพ
ถ้าล้มต่อหน้าต่อตาสาวๆจำนวนมากนะครับเหตุการณ์นี้แน่นอนนะฮะน้องๆผู้หญิงเนี่ยยืนมองด้วยความตกใจว่า
หลังจากที่ล้มไปแล้วก็พยายามลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
แล้วก็เอารถเนี่ยที่ล้มเนี่ยนะฮะขับออกไปทั้งคู่ก็บาดเจ็บนะฮะ
จากภาพที่เห็นก็จับเอวกันไปเพราะว่าก็คงจะเจ็บหน้าดูแล้วนะฮะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปนะครับชาวเน็ตก็เข้าไปโอ้โหต่างคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย

ขำ ขำแล้วก็สงสารพ่อหนุ่มสองคนนี้แหมตั้งใจจะโชว์สาวสดิบดี
แต่ว่าพลาดท่ากลายเป็นอายซะเองบางคนก็บอกแหมสงสัยต้องใช้อภินิหารหลวงปู่เข็ม
หลวงปู่เข็มไม่รับเย็บค่ะพูดเลย

สับเกียร์แรกไม่เป็นไรสับเกียร์ต่อไปใครเห็นก็ว่าไม่น่ารัก
ชาวเน็ตไปดูเยอะนะคุณห้าแสนกว่าครั้งห้าแสนห้าหมื่น

ก็ฝากเตือนนะฮะวัยรุ่นจะขับรถก็ต้องระวังกันด้วย
ไปโชว์ใครแบบนี้เพราะว่าบางทีพลาดท่า
คุณอาจจะไม่ได้แค่เจ็บนะบางทีมันอาจถึงขั้นกับเสียชีวิตก็ได้
แล้วถ้าคุณเนี่ยรถคุณกระเด็นกระดอนไปโดนน้องสาวมต้นที่เขาเพิ่งเลิกเรียนอะ

คือหลายคลิปแล้วนะที่พยายามจะโชว์เท่กลางถนนแล้วก็เนี่ยค่ะโชว์อายแทน

ก็เอาไว้เป็นบทเรียนนะคะ